แต่ว่าระวังว่านั่งดีแล้วเนี่ย
จะมีพลังงานบางอย่างทำให้คุณเนี่ย

เจ็บเบ้าเลยอะ ตั้งแอกไง

คุณคะจะบอกว่าผิดที่เก้าอี้เลยงานนี้
น้องเขาไม่ผิดอะไรเลยนะคะ

นั่งเฝ้าหน้าประตูทำหน้าที่คอยตรวจวัดอุณหภูมิอยู่ไง
ปรากฏว่าจังหวะที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน

สปีริตแรงกล้าลูกค้าจะมาแล้วรีบลุกขึ้นมา
แต่ดันพลาดท่าตกเก้าอี้
โอ้งานนี้ก็เลยต้องไปจมอยู่ที่พื้นแบบนั้นนะคะ อ่า
ก็เป็นห่วงเป็นใยระมัดระวังกันด้วย
เราไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวะที่เราแบบว่าลุกขึ้นมาหุนหันแบบนี้ค่ะ
เก้าอี้มันเลื่อนหรืออะไรอย่างไร
มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แม้แต่เล็กน้อยแบบนี้

ไม่ใช่แค่ขาเก้าอี้นะขาเขาด้วยนะคุณ